การสร้างอาชีพในยุคนี้ต้องใช้คำว่ายุคนี้
กระแสต้นไม้แต่ดิฉันจะพาไปดูพาไปดู
คือต้องยอมรับว่าปลูกพืชชนิดหนึ่งที่มันสร้างรายได้มาก
วันหนึ่งกว่าหนึ่งห้าพันบาทนะคะคุณ
เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงแล้วสิ่งที่เขาปลูกคืออะไรไปดูค่ะ
คุณพาคุณผู้ชมมาที่นี่ สิบแปดทับสี่ หมู่หก ตำบลนาพรุอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่บ้านของเขานี่คือบ้านของนางสาวธราทิพย์จงจิตอายุ

เห็นว่าปักเอาไว้แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เขาปากปลูกกระท่อมกระท่อมอยู่บ้านนะคะคุณ
ต้นกระท่อมใบกระท่อมเนี่ยแหละค่ะมาขายแล้วสร้างรายได้ดีมากในสถานการณ์แบบนี้ในช่วงนี้ยุคนี้
นางสาวธาราทิพย์ก็เล่าให้ทีมงานตลอดข่าวของเราฟังบอกว่าตัวเขาเป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ก็ขาดรายได้ไม่มีงานเนื่องจากว่าโดนพิษโควิดสิบเก้าเล่นงานไป
ก็เลยมองหารูทางในการทำมาหากินอยู่ตลอดเลย
จนกระทั่งภาครัฐเองก็อนุญาตใช่ไหมปลดพืชกระท่อมออกจากยาเสพติด
ก็สามารถปลูกได้และทำการขายได้อย่างถูกกฎหมาย
เขาก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะลองมาปลูกกระท่อมขายดูไหม
เขานำต้นกระท่อมขี้หมูมาตัดแต่งก็คือมาเสียบยอดติดตาทาบกิ่งแบบนี้
เพื่อขยายพันธุ์ขายขายผ่านทางเฟซบุ๊คและขายผ่านทางออนไลน์คุณ
ดูดิเอาเอามาต่อยอดเหมือนแบบเอามาคือปกติถ้าเราปลูกเนี่ย
เราก็จะเอามาติดตาทาบกิ่งเหมือนต้นไม้อื่นเหมือนมะม่วงเหมือนอะไรอย่างนี้ค่ะคุณ
แล้วก็เอามาขายเพราะตอนนี้มันเป็นเหมือนแบบสร้างรายได้ได้ดีในสถานการณ์แบบนี้
และนับตั้งแต่วันแรกที่เปิดขายมาจนถึงวันนี้ รวมระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เป็นไง
สร้างรายได้ให้เธอไปแล้วกว่าสามแสนบาท หนึ่งเดือนสามแสนบาทไปแล้วคุณเยอะนะเนี่ย
ต่อวันเขาบอกมีลูกค้ามาซื้อเยอะมากนะตกวันละ หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทอย่างที่บอกไปอะค่ะ
ซึ่งราคาที่ขายจริงเธอบอกว่าจะขายขึ้นอยู่กับขนาดและจำนวนของใบของต้นด้วยนะ
คือต้นที่ทาบกิ่งที่ติดตาแล้วก็จะมีขนาดของไซส์ที่แตกต่างกันไป
ราคาของขนาดความสูงและใบจำนวนของใบก็จะทำให้ราคามันแตกต่างกันออกไป
เริ่มต้นที่แปดสิบห้าบาท ราคาดีนะ ต้นเล็กแปดสิบห้าบาทไปจนถึงต้นห้าร้อยบาท น่าจะต้นไม่ใหญ่มาก
มีหลายไซส์ตามความพึงพอใจถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไปให้
แต่ทีนี้เอาจริงนะมันอาจจะเป็นกระแสหรือเปล่าช่วงหนึ่งอันนี้เราต้องศึกษาดูเหมือนกันนะ
เรื่องของการปลูกพืชหรือปลูกสมุนไพรอะไรต่าง
ผมว่าอย่าไปมองถึงที่ใบอย่างเดียวมองว่าถ้ามันโตขึ้นมาแล้วมันก็ให้ร่มเงาได้นะ
ใช่ไหมมันก็มีความสวยงามของมันอยู่

เด็ดมาดม เด็ดมา เคี้ยว ก็ได้ เด็ดมาดม เด็ดมา เคี้ยว
ก็ตอนนี้ก็ไม่ผิดกฎหมายก็อยากทำอะไรก็ทำเอาที่สบายใจแล้วกัน
เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ตอนนี้เขาบอกเขาทำรายได้ได้ดีก็เลยมานำเสนอให้ดูกันนะคะ